แต่คู่นี้น้องพีคบอกว่าหนูไม่แต่งแล้วพี่

คือว่าน้องพีคเนี่ยค่ะเขามีเป้าหมายของชีวิตอันใหม่แล้ว
หลังจากที่ปล่อยซิงเกิ้ลนะคะคีย์ใจก็อยากทำเพลงนี่แหละ

น้องพีชเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าหนูอยากแต่งงานแล้วค่ะ
พร้อมจะดูแลสามีแล้วก็มีลูกน้อยเล็ก

แต่ว่าล่าสุดเจอพีคนะคะขออัปเดตบอกว่า

ยังไม่ถึงขั้นลั่นระคังวิวาลเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าอะไรอะไปฟังเสียงน้องพีคกันเลยดีกว่าค่ะ พี่มีฝันสองอย่างคือฝันแรกอะคืออยากเป็นนักร้อง แล้วก็อีกฝันหนึ่งคือหนูอยากแต่งงานมีครอบครัวแบบแบบ
มีดูแลสามีดูแลลูกของหนูอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้หนูอยากเป็นนักร้องอยู่ค่ะหนูยังไม่อยากแต่งยังไม่อยากแต่ง เราได้โอกาสมาแล้วแล้วโอกาสมันก็ไม่ได้มาง่ายๆหนูก็เลยอยากจะสนุกกับตรงเนี้ย
ที่ในเรื่องของเส้นทางการเป็นนักร้องของหนู แล้วฝันที่สองเนี่ยค่อยแบบถัดมาเพราะว่าเราอยากโฟกัสจริงๆเนอะ ค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้น้อง พีคของเรานะคะ ก็มีเปิดมินิอัลบั้มด้วย คีใจคุณผู้ชมไปเชียร์กันได้นะ คะที่ลี โดใช่นะคะ ก็ ห้าหกโมงเย็นนะคะ มีคุณตอสไปเชียร์ด้วยค่ะ เออ โอ้โ ฮที่ลิโด้เปล่า? อา อืม